ก็แปลกดีเหมือนกันค่ะโจรรายนี้เนี่ยขโมยหนังสือค่ะ
ขโมยหนังสืออย่างเดียวค่ะแต่ตะเวนขโมยทั่วประเทศเลยค่ะ
ก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำอีกใช่นะคะนี่ค่ะนี่คือนายขันติ
เป็นชาวเพชรบูรณ์อายุห้าสิบแปดปีจริงตำรวจเนี่ย
เขาแกะรอยตามนายขันติมาตลอดเลยเพราะว่ามีคดีอยู่หลายท้องที่
วันดีคืนดีไปโผล่ที่เชียงใหม่ค่ะเขาไปก่อเหตุที่ร้านหนังสือ
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวสนามบินเชียงใหม่เป็นร้านหนังสือดัง
แล้วตำรวจภูทรภาคห้าได้เบาะแสก็เลยสะกดรอยตามแล้วจับกุมได้ในที่สุดค่ะ
ของกลางคุณผู้ชมดูนี่คือสิ่งที่เขาเอาไปนะคะ
เป็นหนังสือที่ขโมยมาจากร้านอยู่ในกล่องกระดาษที่แพ็คเตรียมจะส่งให้ผู้รับที่กรุงเทพ
มีเอกสารการส่งพัสดุด้วยเนี่ยค่ะตรวจพบหนังสือของกลางที่ขโมยจากร้านหนังสือทั่วประเทศ
มาแล้วกว่าร้อยเล่มอะค่ะ อันนั้นคือส่วนหนึ่งแต่ นอกจากนี้ก็ยังมีการไปค้นเจออีกร้อยกว่าเล่มนะคะ ครับ
ราคาเนี่ยตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันส่วนใหญ่เนี่ยร้านที่ถูกขโมยก็จะอยู่ในพื้นที่ภาคกลางภาคอีสาน
โดยเฉพาะหนังสือขายดีชุดซีรีส์ดัง นวนิยายแปลต่างประเทศ นิยายไทย หนังสือออกใหม่และชุด box set
เออก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ เป้าหมายคือร้านหนังสือแล้วขโมยหนังสืออย่างเดียวเลยค่ะ ครับ
หลังจับกลุ่มนายขันติบอกอย่างนี้ค่ะบอกแค้นที่ทำไปเนี่ยเพราะความแค้น
แค้นร้านหนังสือชื่อดังที่กล่าวหาว่าลุงขโมยหนังสือในร้านเมื่อสิบปีก่อน
ที่ทำไปเพราะอยากแก้แค้นค่ะหนังสือที่ได้มาเอาไปทำอะไร
เอาไปปล่อยขายในราคาที่ถูกกว่าหน้าปก ก็ไม่กล่าวโทษใครทั้งนั้น
รับผิดแต่เพียงผู้เดียวค่ะ
ขโมยเฉพาะร้านเนี่ยเขามีความแค้นอย่างมากันมาก่อนก่อน เรื่องอะไรครับแค้นเรื่องอะไรครับ ผมบอกตำรวจไปหมดแล้ว ผมเคยโดนแกล้ง เคยโดนแกล้งโดนแกล้งเรื่องอะไรครับ ก็เรื่องลักทรัพย์ผมไม่เอาก็หาว่าผมเอา อ๋อเคยโดนเขาใส่ร้ายมาเราก็เลยตะเวนก่อเหตุเรื่องนี้มาโดยตลอดร้านนี้มาโดยตลอด ถ้ามันผ่านไปแล้วพี่ ผูกใจเจ็บว่าร้านหนังสือกล่าวหาว่าเขาขโมยหนังสือแต่ก็ไม่รู้ขโมยจริงหรือเปล่า

แล้วก็เนี่ยก่อเหตุแต่ที่แน่อันนี้คือก่อเหตุจริงแล้วล่ะนะคะ
ตำรวจยังไม่เชื่อคำให้การค่ะเพราะว่าสืบทราบมาว่า
พฤติกรรมนายขันติเนี่ยจะขโมยตามใบสั่งค่ะ
ขโมยหนังสือตามใบสั่งโดยจะแวะเข้าไปร้านหนังสือ
พอเจอหนังสือที่ต้องการก็จะแอบเหน็บเอาไว้ที่เอวแล้วก็เดินออกจากร้าน
นี่ค่ะหลังจากนี้ก็จะนำตัวไปดำเนินคดี
แล้วก็พบว่ายังมีหมายจับในคดีลักทรัพย์ทั้งหมดแปดท้องที่ทั่วประเทศค่ะ